ข่าวแรกมีเรื่องมาเตือนกัน
มีสองเหตุการณ์มันคล้ายกัน
ชวนเพื่อนชวนลูกน้องออกไปล่าสัตว์ป่า

พอพอล่าสัตว์ก็จะมีแยกย้ายกันไป
ก็คือไปตามตามพื้นที่ตามมุมของ

สัตว์ป่าหรือเปล่ายิงเลยไปโดนเพื่อนตัวเองตายเลย
ไม่ใช่สัตว์ป่าแต่เป็นคนที่ชวนไปด้วยนั่นแหละโดนยิงตายนะฮะ
อันนี้ต้องระวังเลยคุณผู้ชมมันมีสองเหตุการณ์คล้ายกัน
ไปดูเหตุการณ์แรกตำรวจรับแจ้งว่ามีคนถูกยิงตาย
เมื่อช่วงเช้าของเมื่อวานที่สวนป่าห้วยไร่
อยู่ที่หมู่เก้าตำบลห้วยไร่อำเภอเด่นชัย
ผู้ตายก็คือนายมานพธรรมริยาอายุสี่สิบสองปี
สภาพศพถูกยิงเข้าที่หน้าอกซ้ายหนึ่งนัด
สอบส่วนก็ทราบว่านายกิติพงศิริวาสอายุห้าสิบปี
ซึ่งเป็นผู้ก่อเหตุเขาคิดว่านายมานพเป็นสัตว์ป่า
ชวนมานพไปล่าสัตว์ป่าเห็นตะคุ่มตะคุ่มอยู่
มานพเป็นลูกน้องกิติพงศ์เป็นหัวหน้านะฮะ
เข้าไปที่ป่าห้วยนโรงไปล่าสัตว์กันสองคน
มานพใช้ปืนแก๊ปยาวส่วนตัวเขาเองเนี่ยใช้ปืนลูกซองยาว
มันก็มันก็ต่างกันนะนะฮะต่อมานายมานพบอกว่าพี่พี่เดี๋ยว
เดี๋ยวผมรออยู่ข้างล่างนะค่ะนะฮะเดี๋ยวจะขึ้นไปบนเขา
จะไปหาดูสัตว์อีกทีนึงแต่มานพหายไปนานเขาก็สงสัย
เดินตามหาแล้วก็ไม่เจอตอนนั้นมันมืดมากเลยเอาไฟส่องไปส่องมา
ไฟมันส่องได้ไม่ไกล สักพักหนึ่งเห็นเงาลางตะคุ่มตะคุ่ม ค่ะ
คิดว่าเป็นสัตว์ป่าเอาลูกซองยาวยิงปั้งไปหนึ่งนัด
เดินไปดูคิดว่าเอ๊ะเป็นสัตว์อะไรถูกยิงไปจะเอากลับไป
สุดท้ายลูกน้องโดนยิงตายตรงนั้นเลยตกใจมาก
ทำอะไรไม่ถูกยิงลูกน้องตายแล้วก็แบกร่างลูกน้องเนี่ยนะฮะ
ลงมาด้านล่างนำศพไปวางที่สวนร้างแห่งหนึ่ง
ก่อนจะแจ้งญาติกับตำรวจไปตรวจสอบเบื้องต้นแน่นอนนะฮะ
หัวหน้าคนนี้ก็โดนแจ้งข้อหาไปฆ่าผู้อื่นตายโดยเจตนา
แล้วก็พกพาอาวุธพร้อมกับกระสุนไปในที่สาธารณะนะฮะ
ทางด้านของภรรยาของผู้ตายบอกว่าไม่ติดใจเพราะว่าคนยิงเขาก็รับสารภาพแล้วว่าเป็นคนยิงตายนะครับ
อีกเหตุการณ์หนึ่งคล้ายกันคุณผู้ชมเกิดขึ้นที่จังหวัดอุตรดิษฐ์นะครับ
ตำรวจสพน้ำหมันได้รับแจ้งว่ามีคนถูกยิงตายเหมือนกัน
ที่บริเวณป่าห้วยม่อนดินขาวตำบลน้ำหมันอำเภอท่าปลาก็มีการเข้าไปตรวจสอบ
เดินเท้าไปประมาณสามกิโลไปพบศพนายพลวัฒน์อ้อยเชิงอายุยี่สิบห้าปี
มีบาดแผลเข้าอันนี้โดนยิงที่กลางหน้าผากคุณ
กลางหน้าผากเลยนะครับนะฮะสอบสวนไปสอบสวนมาทราบว่าผู้ตายเนี่ยเข้าไปหาปลาอาบ
ในป่าไปล่าสัตว์ป่าต่อมาก็มีเพื่อนเป็นเพื่อนบ้านคือนายพรชัย
ออกไปล่าสัตว์ป่าเหมือนกันแต่ว่าเขาไปคนละเวลากันนะ
ไม่ได้มีการนัดกันต่างคนต่างไปนะฮะขณะที่นายพรชัยนั่งซุ่มอยู่ในป่า
เห็นต้นไม้ไหวเข้าใจว่าไอ้ที่มันไหวมันคือสัตว์ป่า
ลูกซองยาวซัดไปหนึ่งนัดเหมือนกันครับเดินไปดูจะเอาของป่ากลับไปกิน
สุดท้ายเพื่อนบ้านครับ นายพลวัตถูกยิงเข้าที่หน้าผากจมกองเลือดนะฮะ
เขาเองก็รอมอบตัวกับตำรวจไม่ได้หลบหนีเพราะว่ายิงเพื่อนตาย
หลังจากเกิดเหตุชาวบ้านบางคนเชื่อว่าเนี่ยมันเป็นอาถรรพ์
มันเป็นสิ่งที่เจ้าป่าเจ้าเขาเขาโกรธใครออกไปยิงสัตว์ป่าก็จะทำให้มองเห็นว่าเป็น
เป็นสัตว์ป่าแต่จริงแล้วมันคือคนไงเหมือนแบบเจ้าป่าเจ้าเขาเขาไม่ชอบ
ก็คือเหมือนกับว่าให้โดนเหมือนกันสัตว์โดนยังไงคุณก็ต้องโดนแบบ
คือพลางตาให้เห็นเป็นสัตว์อะไรแบบนี้นะฮะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องคุมตัวนายพรชัยไปดำเนินคดีข้อหากระทำการโดยประมาท
เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายพร้อมกับส่งศพไปให้แพทย์
ชนสูตรหาสาเหตุการตายอีกครั้งหนึ่ง